เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาดิฉันไปเจอคุณแม่มือใหม่มา

เข้ามาบวงสวงละครเรียกว่าคัมแบ็คกลับมาทำงานอีกครั้งหนึ่งนะคะ

เกือบปีนะคือเขาท้องด้วยแล้วโควิดด้วย

ลดไปสิบกิโลคือสวยมาก
คือเจอน้องหยาดเนี่ยหน้าเขาเล็กมากเธอเห็นไหม
แล้วหุ่นเขาดีใช่ผอมลงไปเยอะเลยค่ะ

ในเรื่องน่ะเอองานนี้มีดาราเพียบเลยค่ะ
พี่สมาร์ทพี่วิลลี่คุณแท็กพระรันยูค่ะ

ที่เพิ่งคลอดลูกมาสามเดือนครึ่งค่ะ

แล้วก็อย่างที่บอกไปหุ่นคุณแม่สะพรึงมาก
นางบอกว่าภาพที่เห็นเนี่ยคือไม่ได้ไปทะเลหกเดือนแล้ว
คือช่วงที่ท้องเนี่ยติดโควิดช่วงที่ท้องเนี่ยติดโควิดก่อน

ไม่ได้ออกมาข้างนอกเป็นเวลาประมาณเจ็ดเดือน
นี่คือครั้งแรกที่ออกมาก็เลยถ่ายรูปจัดเต็มค่ะ
ส่วนคุณผู้ชมเชื่อไหมคะปีนี้หยาดทิพย์เนี่ย
ครบรอบ สามสิบ ปีในวงการแล้วนะ

เราก็ถามว่าเธอจะลาวงการหรือเปล่านะคะ

เอาไปฟังทั้งหมดจากคุณแม่สุดสวยคนนี้เลยค่ะ ตอนนั้นท้องอยู่ประมาณสี่เดือนใหญ่ก็หนักหมายถึงว่าอยู่ในห้อง ไอ ซี ยู เหมือนกันนะแต่ว่าก็ไม่ได้ออกข่าวอะไรเยอะ
ลดนะแต่ว่าคืออย่านอนน้อยจริงวันหนึ่งก็สี่ชั่วโมงหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ ลงไปเองด้วยจริงๆอะปีปีนี้ครบสามสิบปีพอดีเลยที่เล่นละครมา เล่นตั้งแต่ห้าขวบ
ถ้าเราจัดสรรเวลาแล้วก็แบ่งเวลาได้
แล้วทำหน้าที่ทุกอย่างได้ดีหมดทั้งหมดมันทำได้ค่ะ
นึกถึงตอนน้องหยาดขึ้นปกนิตยสาร

แล้วก็ยังไม่มีลูกคนที่สองนะคะ

หนักตอนนี้ สี่สิบเจ็ด กิโลอะโอ้ค่ะ